วันนี้เราไล่เรียงตอบทุกข้อสงสัยที่เมื่อวานหลายคนตั้งคำถามกันไป
ไม่ว่าจะเป็นกรณีน้องกายถนัดซ้ายแต่ทำไมปืนถึงไปอยู่ทางขวา
หรือว่าจะเป็นกรณีที่ว่าเอ๊ะมันแปลกหรือเปล่ากับการที่ทำไมถึงยิงตัวตาย
ที่จะยิงคนที่มาเห็นเหตุการณ์ถ้าเป็นคนฆ่าจริง
ไล่เรียงกันก่อนนะคะสำหรับความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดก่อน
เมื่อวานนี้พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ก็มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
มาตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุใช้เวลาไม่นานค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
พยานหลักฐานทั้งหมดท่านก็ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
มันชี้ไปว่านายศิระหรือน้องกายลูกของนางยุรีนางสาวยุรีนี่แหละ

เพราะว่าเมื่อวานนี้ตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดรอบบ้านทุกตัว
ปรากฏว่าตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันจันทร์
ไม่มีใครเข้าหรือออกจากบ้านนอกจากแม่ลูกคู่นี้เลย

เหตุการณ์สยองนี้มันน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป
ใช่สองทุ่มของวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน

ว่ามีตำรวจอยู่ในที่เกิดเหตุสองคนค่ะต้องบอกก่อนว่าตำรวจที่มาถึงเร็วเนี่ย
คือเป็นตำรวจที่เป็นเพื่อนของนางสาววรนุษย์ซึ่งนางสาววรนุษย์ก็คือผู้หญิงใส่เสื้อยีน
คนนี้ค่ะที่ให้ข้อมูลตั้งแต่แรกเลยที่ว่าเป็นเพื่อนกับนางสาวยุรี
ที่มาตามหานางสาวยุรีว่าไลน์ไปแล้วทำไมไม่ตอบเป็นห่วงมาหาที่บ้านเจอน้องกาย
เออเจอน้องกายน้องกายบอกแม่ไม่อยู่เธอก็ดึงดันจะเข้าไป
เปิดประตูตู้เย็นช่องฟรีสแล้วเจอขาเจอแขนเธอก็กรี๊ด
จังหวะนั้นแหละค่ะที่เธอวิ่งออกมานอกบ้านแล้วเธอก็โทรหาเพื่อนตำรวจคนนี้
ให้มาช่วยดูรวมถึงโทรแจ้งตำรวจด้วยซึ่งตำรวจเองอะให้ข้อมูลชัดเจน
รายงานผู้บังคับบัญชาไปแล้วตั้งแต่วันเกิดเหตุว่าเขาเห็นนายศิระหรือว่าน้องกาย
เอาปืนจ่อหัวแล้วก็ยิงตัวเองส่วนจุดที่ใช้ในการหั่นศพคือห้องน้ำชั้นสอง
ตำรวจใช้สารเรืองแสงในการตรวจสอบแล้วมีคราบเลือดอยู่จริงค่ะ
เกือบจะเที่ยงของอีกวันหนึ่งเนี่ย ครับมันมันมันพอมีเวลากับ
เด็กที่อายุยี่สิบกว่าเขาก็ น่าจะได้ครับ ตอนที่น้องฆ่าตัวตายนี่เป็นช่วงที่ตำรวจมาถึงแล้วถูกไหมครับ ตำรวจเห็นเลย ครับ แสดงว่าเราก็มีพยานที่เป็นตำรวจ
บันได ฮะ คดีเนี้ยเบื้องต้น คือน่าจะมีมูลเหตุก็คือลูกชายกับคุณแม่เท่านั้น คนอื่นเกี่ยวข้องไหมคะ ครับครับ ยังไม่พบประเด็นอื่นเลยตอนนี้ เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมคะว่าเราตัดประเด็นเรื่องของ
ฆาตกรรมอำพรางหรือว่าการจัดฉากอื่นๆใดๆ

เรายังไม่เห็นพบผู้อื่นที่เข้ามาในบ้าน
คือตำรวจก็ยังไม่ถึงขั้นกับว่าฟันทงอะนะคะ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วก็ตรวจสอบเรื่องของพยานหลักฐานที่พบในที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย

ทีนี้ทีมข่าวเราได้ไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของ
นางสาวยุรีผู้เป็นแม่ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ

มีปัญหาเรื่องเกมหาทางออกไม่ได้
ลักษณะเหมือนติดหนี้ในเกมอะค่ะ
คือเหมือนน้องน้องกายแบบติดเล่นเกมครับทีนี้เธอก็เลยแนะนำบอกว่าให้คุยกับแม่ตรงตรง
บอกแม่ตรงว่าจะแก้ปัญหานี้ยังไงได้บ้าง
เชื่อว่าหลังจากที่คุยกับตัวเองแล้วเนี่ยน้องกายคงไปคุยกับแม่ตามที่เธอแนะนำไป
แม่ก็คงจะบ่นคงจะว่าทำให้น้องกายอาจจะสติหลุด จนถึงขั้นทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
สัปดาห์ก่อนเนี่ยเธอบอกว่าเธอเคยเจอน้องกายทะเลาะกับแม่จนสติหลุดมาแล้วครั้งนึง
ตอนนั้นตกใจเหมือนกันเพราะว่าน้องกายถึงขั้นลากท่อนเหล็กมาจะทุบจะตีแม่ค่ะ
โชคดีที่เธออยู่ในเหตุการณ์ก็เลยห้ามเอาไว้เลยไม่เกิดเหตุร้ายขึ้น
เนี่ยค่ะสำหรับสาเหตุก็อย่างที่บอกคิดว่าอาจจะสติหลุด
การทะเลาะกันเรื่องของติดหนี้ในเกมหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกตัวอีกทีอาจจะเห็นว่าแม่เสียชีวิต
แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอำพรางศพด้วยการหั่นแช่ตู้เย็น เขาจะมาระบายอารมณ์มาคุยเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกี่ยวเรื่อง
เกมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยเรื่องงานบ้างถ้าเรื่องปัญหาเรื่องตังค์อะไรก็มาคุยอยู่แล้วก็เลยบอก

เกมบ้างซื้อของในเกมบ้างหรือว่ามีภาระหนี้ในเกมบ้างอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือก็ต้องบอกว่าการที่นักข่าวเราไปเจอคุณครูเนี่ย
มันก็สามารถที่จะหักล้างความเชื่อของคนคนกลุ่ม
ที่เชื่อว่าน้องไม่ได้เป็นคนทำ
เพราะว่าก่อนอันนี้ก็มีเพื่อนของแม่นะ
ออกมาบอกว่าแม่ลูกคู่นี้เขารักกัน
ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันไม่คิดว่าเขาจะมาฆ่ากันได้
พอได้ฟังจากครูก็อ๋อมันก็เป็นไปได้
มันนำไปสู่การฆ่าได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนข้อข้องใจเรื่องว่าแต่กลายเป็นคนถนัดซ้ายนะ
คนถนัดซ้ายไม่มีทางจับปืนมือขวาแน่นอน
เรื่องนี้มีคำตอบเหมือนกันนะคะ
ป้าน้องกายให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราเลยบอกว่า
เป็นคนเลี้ยงน้องกายมาตั้งแต่ยังไม่ถึงหนึ่งขวบ
เพราะว่าพ่อแม่น้องกายเนี่ยเลิกกันแยกทางกัน
น้องกายก็ถูกคุณป้าเลี้ยงมาจนอายุสิบห้าปี
จากนั้นแม่น้องกายถึงมาขอรับไปเลี้ยง

แต่ว่าคุณปู่พยายามฝึกให้กายเขียนหนังสือมือขวา

มันมีคลิปออกมาเป็นเพื่อนถ่ายเล่นกัน
นี่คือน้องกายจริงแล้วมือที่เขียนก็ใช้มือขวา
เพื่อนเองก็ออกมาให้ข้อมูลว่ากายถนัดซ้ายจริง
แต่ว่ามาเริ่มฝึกเขียนด้วยมือขวาตอนปีหนึ่ง

ไปประกอบพิธีที่วัดบ้านไร่ในอำเภอศรีสำโรจังหวัดสุโขทัย
ซึ่งใบรับรองการเสียชีวิตของนางสาวยุรีเนี่ยแพทย์ผู้ชนสูตรระบุว่า
ถูกแทงเข้าที่ช่องอกถูกปอดเสียเลือดมาก
จนเสียชีวิตนี่คือสาเหตุการตายนะคะ ส่วนศพของน้องกายหรือว่านาย ครับ
ศิระคนลูกเนี่ยฝั่งญาติทางพ่อจะเดินทางมารับศพไปประกอบพิธีที่วัด
หลักสี่วันนี้ค่ะ อืมนะณตอนนี้ก็สรุปแบบนี้ว่าลูกคือกายเป็นคนทำ
ทุกอย่างเอง ก็คือฆ่าหันศพแม่ตัวเอง นะครับ ก็เป็นอัน ค่ะ นี่ไง ค่ะ
น่าจะเป็นการคลายความสงสัยให้กับคนที่สงสัยอยู่ระดับหนึ่ง